ซึ่งวันนี้เนี่ยปรากฏว่าศาลได้มีคำสั่งยกคำร้องในการปิดแพลตฟอร์ม
นะคะ นี่แหละค่ะเป็นการไปนัดฟังคำสั่งคดีที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ได้มีการยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งระงับการเผยแพร่
หรือลบเว็บไซต์มังกรฟ้าและเว็บไซต์ในลักษณะเดียวกันรวม ห้า เว็บไซต์ด้วยกันค่ะ
แล้วก็นี่นายอนัญชัยชัยเดชทนายความนะคะพร้อมด้วยนายพัชระเมษยาพรหรือแท้ม
ผู้บริหารบริษัทมังกรฟ้าก็เดินทางมาฟังคำสั่งค่ะ
นี่นะคะสารมีคำสั่งค่ะบอกว่าการขายสลากของมังกรฟ้านั้นเป็นเพียงการระดมสลากจากผู้ซื้อผู้ขาย
ไม่ใช่ผู้กำหนดราคา ส่วนการกำหนดราคาเป็นผู้ซื้อและผู้ขายที่นำสลากมาใช้พื้นที่แพลตฟอร์ม
ซึ่งมังกรฟ้าได้รับค่าเช่าแพลตฟอร์มจึงเป็นเพียงตัวแทนไม่มีเจตนาทุจริตค่ะ
นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็ฟังว่าไม่ได้ฟังไม่ได้ว่ากระทำผิดตามพรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาตรา สามสิบเก้า นะคะครับ
ก็ตีความว่าไม่มีความผิดนะคะส่วนการทำสัญลักษณ์ปิดบังโลโก้ทำให้สลากไม่สมบูรณ์นั้น
เข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
สารบอกว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการบิดเบือนสลาก
แต่เห็นว่าขาดเจตนาทุจริต
และไม่มีผู้เสียหายตามมาตรา สิบสี่ ของพรบคอมพิวเตอร์
จึงไม่สามารถมีคำสั่งระงับสัญญาณ
ไซต์หลักและเว็บในเครือมังกรฟ้ารวม สาม แห่งค่ะ

ซึ่งไม่เกี่ยวกับมังกรฟ้าที่ถูกยื่นคำร้องนั้น
ไม่มีการเข้ายื่นคัดค้านศาลจึงมีคำสั่งปิดค่ะ
นี่แหละค่ะทนายอนัญชัยบอกว่า
สารวินิจฉัยชัดเจนแล้วนะว่ามังกรฟ้า
ไม่ได้จำหน่ายสลากเกินราคา
ส่วนการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม
นี่แหละค่ะหลังจากนี้ก็จะต้องพิจารณาว่า
เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่ค่ะ
เราเนี่ยกู้ศักดิ์ศรีของมังกรฟ้าได้ แล้วฝากบอกตำรวจด้วยนะ สำนักงานสลากสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานสลาก
กินแบ่งรัฐบาลนะครับ รวมถึงกระทรวงดิจิทัลนะครับ ผมเช็คบิลแน่ สไตล์ผมอะ เราก็ไม่ได้เดินต่อธุรกิจต่อเลยฮะนะครับ เพราะว่าเราปิดหนึ่งคือเพื่อมายืนยันความบริสุทธิ์

ที่เขาอยากจะเข้ามาแก้ไขปัญหาเอาลองทำงานดู
เราถอยให้ได้เลยไม่มีปัญหานะครับ
มีการฟ้องเรียกค่าเสียหายนะคะ ยังตอนนี้ยังฮะนะครับ ผมว่าเอาคืนทางด้านผลงานดีกว่า ทนายของมังกร
ฟ้าก็เตรียมที่จะฟ้องกลับนะคะ

มีการเปิดรับตัวแทนผู้จำหน่ายสลากดิจิทัลครั้งที่สอง
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้

ซึ่งถ้าได้รับการอนุมัติจะมีสัญญาณหนึ่งปี
ตั้งแต่ สิบหก มิถุนายนปีนี้ถึง หนึ่ง มิถุนายนปีหน้า
ซึ่งกองสลากเปิดรับสมัครเพิ่มอีกถึง ห้าพันแปดร้อยสอง รายทั่วประเทศค่ะ